เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวที่ลูกทำกับแม่นะคะ
ที่จังหวัดประจีนบุรีลูกชายคลั่งค่ะ
แล้วปรากฏว่าใช้มีดฟันแขนแม่จนบาดเจ็บ
คือแผลลึกถึงเกือบขาดแล้วก็วิ่งหนีไป

แล้วไปตรวจสอบประวัติพบว่าเคยก่อเหตุทำร้ายพ่อแม่ด้วยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ แปดทับหนึ่ง หมู่สอง บ้านสะขุด
ตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็อยู่ที่พื้นหน้าบ้านเลย

รองเท้าที่ถอดอยู่หน้าประตูพบคราบเลือดเปื้อนอยู่เหมือนกัน
ผู้บาดเจ็บก็คือนางอมรรัฐนะคะอายุสี่สิบแปดปี
ถูกฟันเข้าที่แขนข้างซ้าย
คือถึงเป็นแผลชะกันหวิดขาดเลยอะค่ะ
หลังถูกทำร้ายแล้วเธอก็เลยไปที่บ้านญาติข้างบ้านค่ะ

ทางญาติก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ส่วนผู้ที่ก่อเหตุทราบชื่อคือนายธวัชชัย
ขอสงวนนามสกุลนะคะอายุสามสิบปีก็เป็นลูกชายนี่แหละ
หลังก่อเหตุนะคะคนนี้ลูกชายก็หนีไป
ต่อมาทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งญาติญาติได้รับแจ้งว่า
มีคนพบตัวผู้ก่อเหตุอยู่ที่แถวบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
ที่บ้านคลองยางหมู่สี่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่ห้าร้อยเมตรตำรวจสภ.กบินทร์บุรีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบเดินทางไป แต่พอไปถึงแล้วปรากฏไม่พบตัวนะคะทางเจ้าหน้าที่สอบถามข้อมูลจากเจ้าของบ้านทราบว่าผู้ก่อ
ไปตามถนนคอนกรีตมุ่งหน้าไปทางบ้านคลองยาง
เจ้าหน้าที่พร้อมชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหา
ใช้วิธีเดินเท้าเข้าค้นตามป่าแถวแถวคลองยางน้อย

จากการไปตรวจสอบประวัติพบว่านายธวัชชัยผู้ก่อเหตุคนนี้
เคยก่อเหตุจุดไฟเผาป่าบริเวณหน้าสนามก๊อฟตำบลนนทรีย์
แล้วหลังจากนั้นก็ยังก่อเหตุทำร้ายร่างกายพ่อจนบาดเจ็บ
ทางเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่พอพ้นโทษมาล่ะค่ะก็มาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
นางสาวจามจุรีพี่สาวคนก่อเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
แม่โทรมาที่บ้านเพราะว่าน้องชายเนี่ยมาหาเรื่องหลายครั้งแล้ว
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยคือแม่ก็กลัวอยู่แล้วก็เลยโทรมา
พอกลับไปถึงบ้านระหว่างยืนอยู่หลังบ้านเจอน้องชายเดินมาแล้วชี้หน้าบอกไม่ให้เล่นมือถือ
จากนั้นก็เดินเข้าบ้านไปแล้วได้ยินเสียงแม่ร้องเลยค่ะ
พอวิ่งตามเข้าไปดูแม่ถูกมีดฟันจนเกือบจะขาดไปแล้ว
ค่ะและยังถูกน้องชายใช้มีดฟันช่วงต้นแขนซ้ายสามครั้ง
จากนั้นค่ะพอดีมีเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยเหลือทำให้น้องชายเนี่ยวิ่งหลบหนีไป
สาเหตุน้องชายเนี่ยมักจะมาหาเรื่องแม่เป็นประจำอันนี้พี่สาวบอกนะคะ
เอาเงินค่ะจะขอเงินไปซื้อยาบ้า บางครั้งก็อ้างว่าแม่เอาเงินของเขาไป
แต่ตัวน้องชายเองไม่ได้ทำงานจะไปเอาเงินที่ไหนมานะคะ
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เอาตัวไปดำเนินคดีแล้วก็ช่วยบำบัดรักษาหน่อยนะคะ
ฟังเสียงพี่สาวหน่อยค่ะ ขอนี่ไม่ได้ขอครั้งเดียว

ก็คาดว่าน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละค่ะก็เรื่องของยาเสพติดเป็นเหตุจริงๆนะคะก็เลยก่อเหตุทำร้ายแม่ค่ะ